ดูเรื่องของการจับกลุ่มเจ้าหนี้ซึ่งก็ให้ปล่อยกู้นะคะ
และคิดดอกเบี้ยโหดบ้างทางด้านของฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคาม
เขาสนที่กำลังกับทหารแล้วก็เนี่ยไปจับกลุ่ม ค่ะ
นายทุนเนี่ยนะคะทั้งหมดสามคนขณะที่กำลังนัดหมายให้ลูกหนี้เนี่ย
เอาเงินไปจ่ายค่าดอกเบี้ยเงินกู้อยู่ริมถนนเลย
เพื่อที่จะได้หลีกเลี่ยงการจับตาจากเจ้าหน้าที่คือนัดกันริมถนน
อ่าแต่ก็ไม่รอดนะเพราะว่าถูกทางด้านของเจ้าหน้าที่เนี่ย
บุกเข้าไปตอนแรกผู้ต้องหาพยายามจะขับรถกระบะ
แล้วก็ชนรถของเจ้าหน้าที่เพื่อหลบหนีด้วยนะคะแต่ว่าสุดท้ายหนีไม่รอด
ถูกจับกุมได้ค่ะเราไปดูคลิปภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันเลยค่ะ
นี่แหละค่ะ

หน้าประกบหลังเลย คือ รอให้มี การจ่ายกันก่อน มีผู้ใด จับตาบ่ค่ะ

ใช่ บุกมาเลยนะคะแล้วก็ล้อมหน้าล้อมหลังแบบนี้นะคะ
นี่แหละค่ะวินาทีที่ทางชุดปฏิบัติการพิเศษ
ฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคามและทหาร
กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยประจำจังหวัดสนธิกำลังกัน
แล้วก็ไปจับกลุ่มนายพงพันธ์จีนเมือง
อายุ สามสิบแปด ปี นายทุนเงินกู้นอกระบบ
พร้อมด้วยนายสารวุฒิวันวงศ์อายุสามสิบแปดปี
นายอิทธิเกตประดิษฐ์อายุ ยี่สิบห้า ปี แล้วก็ลูกน้องอีกสองคน
ขณะที่ขับรถกระบะเชฟโรเลสสีขาวมารับเงินจากลูกหนี้
บริเวณแยกทางเข้าหมู่บ้านเหล่าพ่อหาริมถนนสายโกสุมพิสัยท่าพระ
ตำบลขวาวไร่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยใช้รถปิดล้อมเพื่อจับกลุ่มทั้งสามคน
แต่มีจังหวะหนึ่งที่เขาบอกว่าพยายามจะถอยรถมาชนเพื่อหลบหนีด้วย
แต่ในที่สุดก็ไม่รอดถูกจับคุมตัวไว้ได้
ซึ่งจากการตรวจสอบภายในรถไปพบอาวุธมีดปลายแหลมยาวประมาณ สิบสอง นิ้ว
เงินสด หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทและก็ยังมีบัญชีรายชื่อลูกค้าอีกสามแผ่นนะคะ
ก่อนหน้านี้มีชาวบ้านในตำบลขวาวไร่อำเภอโกสุมพิสัยเนี่ยร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดมหาสารคาม
บอกว่าไปกู้เงินจากในทุนหรือที่รู้จักกันในชื่อแก๊งหมวกกันน็อกรายวัน
กู้มาเนี่ยแปดพันบาท เจ้าหนี้คิดอัตราดอกเบี้ยสูงถึงร้อยละยี่สิบค่ะ
และต้องจ่ายดอกเบี้ยวันละสี่ร้อยบาททั้งหมดยี่สิบสี่วันก็ขอเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือหน่อยนะคะ
ดอกเบี้ยโหดจริงจริงนายพงพันธ์ในทุนเงินกู้นอกระบบก็รับสารภาพค่ะ
บอกว่าตัวเองเป็นชาวจังหวัดชัยนาธนำเงินจำนวนหลายล้านบาทเนี่ยมาปล่อยกู้ให้ชาวบ้านในภาคอีสาน
พร้อมกับจ้างนายสารวุฒิและนายอิทธิคอยขับรถตระเวนเก็บเงินจากลูกหนี้
มีการนัดหมายส่งเงินตัดดอกตามสถานที่ต่างๆ
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวทั้งสามคนส่งพนักงานสอบสวนสภ.โกสุมพิสัย
เพื่อให้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ก็แหมปล่อยให้กู้ แต่ว่าก็ไปคิดดอกกับเขาซะหนักเลยนะคะ ชาว บ้านที่เขาได้รับความเดือดร้อนก็เหมือนไปซ้ำเติมเขาไปอีกนะ อ่า ใช่ค่ะแต่ว่าสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ที่เขารับเรื่องร้องเรียนมาจากชาว
บ้านเขาก็คลายความทุกข์ให้กับชาวบ้านได้เรียบร้อย
ว่าคุณผู้ชมถ้าสมมุติว่าเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้
ไปกู้เงินใครเนี่ยนะคะเป็นโดยเฉพาะนอกระบบนี้นะ
แล้วดอกเบี้ยโหดก็แจ้งเข้ามาได้เหมือนกันนะคะ
ศูนย์ดำรงธรรมทุกจังหวัดทั่วประเทศนะคะ